เสริมอาหารไอดี สวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ แม่มันเริ่มคล่องแล้วนะฮะ เก่งแล้วนะ แต่ทางนู้นรู้หรือยังว่าเริ่มเก่งแล้ว ครับผม วันนี้วันศุกร์แล้ว เก่งแล้วนะเริ่ม เริ่มเก่งมากนะ ถ้าจะให้เนียนนะอ่านเลยว่าเราพบกันทุกวันอะไร พบ
กันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับผมหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับ ส่วนวันศุกร์เนี่ยหลังเคารพธง อ่า
ชาติครับ มี rerun ตอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วคุยทางผ่านทางแอปพลิเคชันของ
ได้กับมายไทยรัฐครับผม ถูกต้องส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้ด้วยนะคะ พัดก่อนหาย
น่นอนสามคน นั่นน่ะสิอะวันนี้เราก็มากันเร็วนิดนึงตั้งแต่หกโมง ใครรถติดบ้าง สม วันนี้เข้าเร็วด้วยเช้าครับ อ่าฮะ ต้องติดอยู่แล้วเพราะว่าจะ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

เราก็ไปได้บรรยากาศฝุ่นกัน

เรื่องแรกค่ะเล่าเรื่องในหลวงนะคะ
เล่าเรื่องหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องประทับใจของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
วันนี้ตอนข้าวผัดไข่ดาวก้นกระทะค่ะ
เป็นเรื่องของดรสุเมษตันติเวชกุล
เมื่อครั้งตามเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ภูมิพลอดุลยเดชไปเปิดอนุสวรีเขาคอ
มีเนื้อความว่าครั้งพอพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
คือที่พระตำหนักนะคะพระตำหนักเขาค้อ
เพื่อทรงเปลี่ยนฉลองพระบาทเพราะเดี๋ยวจะไปดูงานในป่าดง
คือทั้งคณะก็ไม่ได้ทานข้าว
ไม่มีใครได้ทานข้าวเลยตอนนั้นบ่ายสองโมงแล้ว

ปรากฏว่าพวกที่ไม่ได้ตามเสด็จนั้นทานกันหมดแล้ว
ในนั้นจึงเหลือแต่ข้าวผัดติดก้นกระบะ
กระบะที่แบบใส่ข้าวไว้เยอะนะฮะ
และมีไข่ดาวทิ้งแห้งไว้สามสี่ใบ
เราเห็นที่จะตักก็มีข้าวอยู่จานหนึ่งวางไว้
มีข้าวผัดเหมือนอย่างเราโปะไข่ดาวใบหนึ่ง

เพื่อนของดรสุเมฆก็บอกว่าจะไปกินจานนี้
มหาดเล็กก็เข้ามาห้ามบอกไม่ได้ไม่ได้
นั่นของพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้มาตัก
ก็ข้าวผัดก้นกระบะนี่แหละค่ะดูสิครับ
ตักมาจากก้นกระทะเลยผมนี่น้ำตาแทบไหลเลย

แม้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศไทย
แต่ทรงเลือกปฏิบัติพระองค์เช่นเดียวกับชาวบ้านสามัญชนธรรมดา
เสวยอาหารแบบเดียวกันกับที่ชาวบ้านรับประทาน

นับเป็นพระจริยวัตรอันงดงามน่าประทับใจ
สมควรแก่การยกย่องเทิดทูล
และนับเป็นพระมหากรุณาที่คุณยิ่งต่อประชาชนชาวไทยค่ะ

เรายิ่งยิ่งรู้สึก รู้สึกแบบเราโชคดีมากๆอะ ค่ะ

เป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึก

ถูกต้อง ทำความดีเพื่อคนอื่น
แล้วผลดีก็คืออิ่มใจ
ที่ว่านี่สำคัญที่สุดเลย ถูกต้อง

ข่าวดีเหมือนกันค่ะเป็นเรื่องราวที่ดีเหมือนกัน
ตอนนี้จะมีการจัดทำหนังสือเทิดพระเกียรติสองแผ่นดินด้วยนะคะ
ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชค่ะ
ก็เตรียมจัดทำหนังสือเทิดพระเกียรติสองแผ่นดิน พร้อมกับรวบรวมรายชื่อเด็กที่เกิดใน เก้า ชั่วโมงสุดท้ายของรัชสมัยรัชกาลที่ เก้า และ สิบ ชั่วโมงแรกของรัชสมัยรัชกาลที่ สิบ คือเขาก็ไปตามหาเด็กว่าแบบมีใครบ้างที่เกิดใน

นายแพทย์จักรธรรมธรรมศักดิ์เลขาธิการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพยาธินะคะ
กล่าวว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
นับเป็นโรงพยาบาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
เนื่องจากว่ารัฐบาลในพศ สองพันห้า
สร้างโรงพยาบาล ยี่สิบเอ็ด แห่ง

รับเป็นองค์นายกกิติมศักดิ์ด้วยนะคะ
ทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช

โดยตั้งใจจะดำเนินการต่าง

ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข

ทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งจัดบริการแพทย์แผนไทย

แล้วก็มีแพทย์แผนไทยบริหารจัดการ
มีระบบบัญชีระบบการจัดการต่าง
เรื่องต้นคาดว่าจะเริ่มที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช

แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจะมีการทำ
หนังสือของทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเนี่ย
ซึ่งที่ผ่านมามีการออกมาเป็นสามทศวรรษ

ล่าสุดจะทำเป็นสี่ทศวรรษค่ะ
โดยจะจัดทำเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช

ผอ.ของโรงพยาบาลฉวาง

ว่าเป็นของชวางนครศรีธรรมราชมาประชุมกับผอของสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลอื่น
พอเสร็จการประชุมปั๊บก็แยกย้ายเดินทางกลับแต่ปรากฏว่า
ผอของทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชชวางประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ซึ่งตอนนั้นยังมีลูกๆต้องเลี้ยงดู พระองค์ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับเป็นพระราชานุเคราะห์

พระราชทานข้าวสารให้แก่โรงพยาบาลแต่ละแห่งก็แห่งละ สี่ถึงห้า กระสอบเพื่อให้เลี้ยงประชาชน

ก็คือจะมีภาพประวัติศาสตร์ต่างรวบรวมเอาไว้ด้วย

ก็จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจด้วย

เอาล่ะนะฮะมาถึงเรื่องราวที่เราจะได้สดชื่นกัน
ในช่วงหน้าท่องเที่ยวฤดูหนาว

มาที่ไร่คีรีบุรพาครับ

มีทุ่งทานตะวันใหม่ล่าสุดเลย

นักธุรกิจหัวใสครับชาวชนบุรี

ในเขตตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
หลังลงทุนปลูกทุ่งทันตะวันเนี่ยกว่าเนื้อที่สิบไร่ฮะ
ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยว
แห่เข้าเก็บภาพความสวยงามและบรรยากาศที่สดใสเหลืองอร่าม
ที่อบล้อมด้วยภูเขาที่ไร่คีรีบุรพา
เป็นจำนวนพื้นที่กว่าสิบไร่นะฮะ
และที่สำคัญคือได้รับการบอกกล่าวจากประชาชนว่านะครับ

ในช่วงวันหยุดยาวจะมีนักท่องเที่ยวเข้าชมนับพันคนเลยทีเดียว
จากการสอบถามนะครับนายรุ่งโรธและนางจีราพรนะครับ

ทราบว่าได้ลงทุนปลูกต้นดอกทานตะวันมากว่าสองเดือนแล้ว
เนื่องจากเห็นว่าจังหวัดชนบุรีเนี่ยยังไม่มีทุ่งทานตะวัน

จึงปรึกษากันว่าน่าจะลองปลูกดูนะ
เมื่อเห็นว่ามีคนสนใจเข้าถ่ายรูปลง

และกำลังเป็นที่สถานที่ได้รับความนิยม
ตัวเองเจ้าของไร่ก็รู้สึกดีใจ
ขณะที่นะท่านทางนายกอบตนะครับ
เผยว่าสืบเนื่องจากจังหวัดชนบุรีเนี่ยเป็น
แหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งภูเขาทะเล

ดังนั้นการที่มีนักลงทุนมีแนวคิดที่ดีเช่นนี้
จึงมั่นใจว่าจังหวัดชนบุรีจะเป็น
แหล่งท่องเที่ยวใหม่อย่างแน่นอนครับผม อันเนี้ย อันเนี้ยเข้าไปถ่ายเอาหน้าเข้าไปแนบได้ ไปกัน
อันนี้เข้าไปถ่ายเอาหน้าเข้าไปแน่นได้
ใหญ่แล้ว ความลับของเขา น้อง

เผยมาเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าให้ฟังข่าวนี้ช่วงหน้า

เดียวค่ะ กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ เริ่มที่เราเลยเป็นเรื่องสุขภาพแต่บางทีสุข ครับผม

สบายไงพี่เวลาเราซื้อสลัดเนี่ยเราก็จะซื้อที่เขาแบบหั่นมาเรียบร้อยใส่ถุงมาหมดแล้ว

หรือไม่ก็แบบไปเดินตักสลัดบาร์ที่แบบตามห้างเขามีอะไรแบบนั้น
มันกินได้หลายอย่าง อ่าถูกต้อง ถูกต้องเลยเขาบอกว่า
สลัดที่ถูกล้างหั่นและบรรจุใส่ถุงพร้อมรับประทาน
จะมีน้ำที่ซึมออกมาจากผักเหล่านี้แหละค่ะ
และการขังวนกันอยู่ของน้ำผักในถุงดังกล่าว
อาจจะนำเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า
ซึ่งเป็นเชื้อต้นเหตุของอาหารเป็นพิษ
ให้เข้ามาจู่โจมระบบเดินอาหารของเราได้
อาจจะมาจากเหตุผลแบบนี้ก็ได้มีเชื้อมาเข้ามาในลำไส้เรา

ครับผมสุดยอดมาก ทำไมคะ
เปล่าไม่ใช่ผักกาดนี้ไปผักกาดหน้าผักนะฮะ
ผมโดนลุมเข้าโรงพยาบาล โอ้โหน่ากลัวเนี่ยเป็นเพราะผักกาดเนี่ยแหละ
ครับครับ อ๋อโทษครับ พี่ผลักผลัก ไม่ใช่ผัก โอ้ย เอ้างานวิจัยชิ้นนี้เป็นของมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ค่ะ
เพราะนักวิจัยเผยผลการทดลองออกมาค่ะว่า ผักสลัดในถุงที่ถูกแช่ไว้ในตู้เย็นเป็นเวลา ห้า วันเต็ม
ตรวจพบใส่ตู้เย็นธรรมดา เออมันอยู่ได้ห้าวันจริงมันกรอบเกิบดีเลยแหละ
ตรวจพบเชื้อแบคทีเรียซาวโมเนลล่าได้มากถึง หนึ่งแสนตัว
จากวันแรกที่ตรวจพบเชื้อชนิดนี้เพียงหนึ่งร้อยกว่าตัวเท่านั้น
บ่งบอกชัดเจนเลยว่าเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวเจริญเติบโตในน้ำที่ซึมออกมาจากผักได้ดีมากจนน่าตกใจ

ทีนี้เวลาจะกินก็ต้องก็ต้องระมัดระวังเขาบอกว่าเจ้าเชื้อนี้มันก็ลามไปตามใบของสลัดชนิดต่างๆ ที่มันอยู่ในถุงใส่ จานออกมา สลัดโอ้ โอ ย คือต้อง
สลัดผักทุงนี่เข้าไปไปกันใหญ่อะค่ะพี่ลามปาม
ไปกันใหญ่ ที่ไม่ หามากินเนื้องัวอย่างเดิม เนื้องัวนี่คนกรุงเทพนะเนี่ยเรียก
แล้วเนี่ยบางทีถ้าจะให้ผักมันสดจริงล้างปุ๊บ
แล้วก็กินเลยอย่าไปทิ้งไว้นานก็ซื้อผักที่มันสด
ทำไว้เรียบร้อยแล้วพี่เชาเป็นคนชอบเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วค่อยมากินนะ ของไม่ดีนะใช่เหมือนกัน

แล้วทั่วประเทศชุมสายใช้เงินประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
อ่าเหตุผลก็คือเพื่อรับอนาคต

เมื่อก่อนมีห้าตัวเองสมัยพ่อพี่
ผมว่าอันนี้เกี่ยวกับเลขประมูลได้ไหม เลข เมื่อก่อนไม่มี ศูนย์สอง อะไรเลขประมูล มีมีมี
มีแน่นอนนะ เลขาไม่รู้มีเพิ่ม มันจะไปขึ้นเลขตรงไหนอีกเนี่ย
ตรงไหนน่าจะเพิ่มข้างหน้าเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจ
แห่งชาติเราเรียกว่ากศธชจะพูดเต็มทำไม
เปิดเผยว่ากำลังจะเตรียมแผนบริหารเลขหมายโทรคมนาคมระยะยาว

หลังเลขศูนย์เอ้า เลขหนึ่งหลังเลข
คือเราเป็นศูนย์สอง ศูนย์สองอ๋อเป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง

เพราะทั้งมือถือและโทรศัพท์บ้านนะจ๊ะเพิ่มหมดนะจ๊ะ
ทำให้มีเลขหมายเพิ่มขึ้นพันล้านเลขหมาย
เป็นมือถือ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านเลขหมาย
และโทรศัพท์ประจำที่กระดิกกระเดี้ยไม่ได้

ปวดหัวกันไปแล้วท่านผู้ชม ไม่เพราะว่าบางทีเลขอาจจะแบบเต็มแล้วไง
เต็มแล้วเต็มแล้ว เพิ่มเลขขึ้นมาเพื่อที่จะได้มีเบอร์อีก
การปรับปรุงนี้ใช้เงิน สองหมื่น ล้านบาท
จะเสนอจะเสนอจะเสนอประชุมเร็วลิ้น

จะใช้แต่ว่าคราวปรับคราวนี้ใช้ไปอีกสามสิบปีเลยนะ

ตายแล้วพี่ตายแล้วสองหมื่นล้านครับ

โรคเครียดครับหลังโดนข่มขืนตอนอายุสิบเก้า
นี่ฉันเครียดนะเฮ้ยเรื่องข่มขืนเป็นเรื่องใหญ่
ออกมาเปิดเผยเรื่องที่รับสุดยอดของเธอเองว่า
ตัวเองเนี่ยเคยป่วยเป็นด้วยโรคนะครับผม
นับตั้งแต่เคยถูกข่มขืนตอนอายุสิบเก้าครับ
แต่วันที่ต้องต่อสู้กับอาการป่วยทางจิตเนี่ย
ขอบคุณคุณหมอครอบครัวแล้วก็เพื่อนที่ช่วยชีวิตเธอไว้อย่างแท้จริงเลยทีเดียว
ปีเผยครั้งแรกว่าเธอป่วยด้วยโรคเครียดนะครับผม
หลังจากโดนข่มขืนตอนอายุสิบเก้า
และการที่ไปพบแพทย์เนี่ยสามารถช่วยทำให้เธอสงบลงได้

เมื่อวันจันทร์ที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
หลังจากศิลปินเพลงป๊อปคนดังได้เผย
เรื่องช็อกว่าเคยถูกข่มขืนตอนอายุ สิบเก้า

ซึ่งเป็นกลุ่มเด็กที่มีความหลากหลายทางเพศ
ทั้งเกย์เลสเบียนไบเซ็กชวล

ไม่มีในข่าวไม่มีในข่าวอยากให้แองจี้ไป
ระหว่างที่เธอเยี่ยมเด็กเนี่ย

ได้ช่วยทำให้เธอเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น

ก็เลยเอาตรงนั้นมาช่วยบำบัดน้อง
ความทุกข์ของตัวเองมาช่วยคนอื่นใช่ครับดี

สองปีที่ผ่านมาอย่างนี้หรอ ก่อนเด็ก
ก่อนสิ เขาบอกว่าตอนอายุสิบเก้า เปิดเผย เมื่อสองปี อายุสิบเก้า เมื่อ หลังจากนั้น
ถูกต้องนะครับ ช่วงหน้า

อืม บี้

นึกว่าบี้แฟนกุ๊บกิ๊บแล้วก็โมแตงโมเนี่ย ก็นั่น แล้วทำไมเอามารวมกันได้ยังไงล่ะ
คุณ เขาเริ่มเปิดตัวมากขึ้นแฟน ถึงงงไง
คู่กันนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูคุณผู้ชม ครับผม ชอบละสิชอบละสิ
เวลานิดรอหน่อย สนับสนุนโดย All New Innova Crysta ปลาหมึกแท้

ร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว กลับมาใส่ไข่บันเทิงกันค่ะ ครับผม

เมื่อคุณบี้กับคุณโมเริ่มเปิดตัวมากขึ้น

แฟนคลับก็ไม่ได้หัวแฟนคลับของคุณโมดีใจมาก
บอกเลยว่าเป็นคู่รักที่หารูปคู่ยากมาก
บี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดตัวแบบจริงจัง อันนี้คู่
ไม่หมายถึงว่าปกติหายากมากไง
สำหรับคู่รักคู่นี้แหละนะคะครับผม
ก็คือหวานใจรุ่นน้องคุณโมมนชนกกับคุณบี้
เขาบอกว่าคบหาดูใจกันมาพักใหญ่มาก
แล้วก็แถมคุณแม่ของหนุ่มบี้เองก็ดูจะปลื้มสาวโมเอามากๆ

ยิ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้นเรื่อยค่ะ
ก็เอาทำให้แฟนคลับของสาวโมก็เฮลั่นดีใจกันยกใหญ่เลย
ซุปตาอย่างหนุ่มบี้เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะเปิดตัวมากขึ้น
เพราะว่ามีคนเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน

ถูกต้องอย่างล่าสุดนี้ก็ไปเติมความหวานกัน
ถึงแม้ว่าก่อนอันนี้ทั้งคู่ก็จะแอบไปไหนมาไหนด้วยกัน
แต่ก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้ลงรูปคู่กัน รวม คือ
เป็นร้านเดียวกันแต่ว่า รวมทั้งครั้งนี้ด้วยเขาบอกเขาก็

ลงแยกกันด้วย น้องโมลงก่อน
แต่แก๊กกราวเหมือนกันใช่ก็คือคนก็จับได้ว่าไปที่เดียวกัน

น้องก็พอจะสืบทราบว่าเขาก็ชอบไปตีแบตด้วยกัน

แถวนั้นมันอยู่ใกล้เหมือนพุ่งมาจาก

แองจี้แองจี้ไปหาอะไรกิน
มีหมดค่ะเป็นที่อยู่ของแบบคล้ายว่าน้อง

เติมหน้าเสร็จมีแบบว่าคนขับรถนะคะ
รถหรูมากตั้งแต่จะเบ้นจะอูปอเช่
ลงมาจอดปุ๊บน้องแทงหน้าปั๊บ

นี่คุณไปยืนเฝ้าอยู่แถวนั้นเหรอคะแองจี้
เล่าเรื่องหมอกระเป๋าฮะ ครับผม อ๋อ ฉันก็

บอกของกินเยอะมีแทงหน้าฉันก็งง แทงหน้า หมอกระเป๋า
ครับผม เออเอาเอาเอาเอาไปไป

เพราะเอมมี่ศรีภรรยาดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนเลย นามสกุลแปลกเอมมี่ศรีภรรยา
นะสำหรับพระเอกหนุ่มซีนะครับผมงานนี้เนี่ยบรรดาแฟนคลับก็พากันเป็นห่วง
กลัวว่าเดี๋ยวไข้จะกลับแล้วก็ทำให้สุดหนักเข้าไปอีก
ซึ่งทางด้านของหนุ่มซีก็ได้ออกมาอัปเดตกับทางรายการเราว่า
ตอนนี้เนี่ยเรื่องสุขภาพถือได้ว่าดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้ว
แต่อาจจะมีอาการเสียงเปลี่ยนนิดหน่อย

แถมช่วงที่ตัวเองกำลังป่วยเนี่ยศรีภรรยา
คุณเอมี่กลิ่นประทุมก็ยังดูแลดีเวอร์
คอยอยู่ช่วยป้อนข้าวป้อนยาแบบใกล้ชิดอีกด้วย
นะครับผมนะฮะอาการไม่สบายตอนนี้เป็นไงบ้าง
นักข่าวถามก็ดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าเสียงยังมีแหบบ้าง
ขึ้นจมูกนาสิกเล็กน้อย ซึ่งผมก็ได้ไปหาคุณหมอแล้ว
คุณหมอก็ลองให้แหล่ดูนะครับ

คุณหมอเองก็จัดยาให้เรียบร้อยคาดว่าประมาณสามวันก็น่าจะหาย

เพราะเป็นไข้หวัดมาขึ้นนาสิกไงลอง
เพราะเป็นไข้หวัดปกติ ไม่ได้รุนแรงอะไร

แล้วออกมารับงานแบบนี้จะกลายเป็นว่าทำเป็นอ่าทำให้
เดี๋ยวเอามาเผยแพร่เชื้อ
แล้วก็ทำให้ร่างกายก็ยังไม่หายสักทีก็อาจจะป่วยเหลือรังไง

ไม่เป็นไรพี่พวกพี่นักข่าวนี่แหละจะเป็นนะฮะระวังตัวไว้ด้วย เพราะเขาสัมภาษณ์อยู่

ย้อนกลับไปถามฝั่งคุณภรรยาบ้างดูแลเรายังไง

รวมถึงช่วยจัดแจงเรื่องยาเรื่องอาหารกิน
พอ ช่วงที่ผม ป่วยสาม วันร่างกายทำอะไรไม่ได้เลยฮะบอลเข้าเหรอชิดตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร่างกายทำอะไรไม่ได้เขาพูดอย่างนั้นเหรอ ครับผม
นอน เขาต้องพักเขาต้องพัก

สุดท้ายเริ่มโอเคออกมาทำงานได้แล้วก็ยิ้ม

เลิกขึ้นบ้านใหม่แล้วหรือยังครับนักข่าวก็ถามต่อนะครับ
ยังไม่ได้ดูเลยครับผมจริงคงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
แต่เรื่องทำบุญบ้านทำบุญขึ้นบ้านใหม่อันนี้ผมทำแน่นะครับผม

พอจะบอกว่าเหตุผลทำไมยังไม่พร้อมก็หลายอย่างไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่บอกเรายังมีความสุขกันแบบนี้อยู่ครับ

กี้ภรรยาคุณชายชาตยดม

ท้องแล้วแล้วก็ตอนนี้นะคะเธอฟังเสียงลูก

แล้วก็เปิดเพลงให้ลูกฟังนะเมื่อก่อนวิกกี้บอกว่าเมื่อก่อนไม่รู้เลยว่าทำไมคนท้องต้องเปิดเพลงให้ลูกฟังด้วย
จนวันนี้คุณหมอเด็กแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนั้นบอกว่าให้เปิดเพลงคลาสสิกให้ลูกฟัง
ก็เปิดแล้วก็จ่อลำโพงไปที่พุงเนี่ยนะฮะเพลงคลาสสิกสามารถช่วยสร้างเสริมพัฒนาการทางสติปัญญาอารมณ์ของลูกด้วย

ฉลาดเลยพี่พลาดไปตอนลูกพี่

ไม่น่าออกทางนี้ครับผม

ตื่นเต้นแล้วก็ลูกดิ้นพอพอเด็กจะขยับตัวแต่พี่ฟังเพลงป๊อปพี่ไม่ได้ฟังเพลงคลาสสิก

ผมว่าน่าจะฟังเพลงโมเศสมากกว่า โมซาร์ท

วันนี้เดินทางไปไหนก็เดินทางปลอดภัยครับ

ทางนู้นต้องแช่งให้พาสปอร์ตหาย
โอเค สวัสดีค่ะ เวลาหมดแล้ว สวัสดีค่ะ